เตรียมฮาท้ากันไก่ถามกับ
แขกรับเชิญป้ายแดงคนนี้ ไม่พี่โอเคทำแหนมเนืองใช้ผัก อ่าระหว่างกิน
แหนมเนืองกินผักก็หยอดหอยกระป๋องลงไปนิดนึง มันก็จะให้รสชาติแบบว่าให้รสชาติแบบว่า ที่จะมาแนะนำร้านอร่อยชื่อดังจากสกลนค
กับเส้นทางทำมาหากินที่เต็มไปด้วยเรื่องเหลือเชื่อ แม่กับป๊า

ท่านเจ้าว่าเห็นหน้าปุ๊บโยนกุญแจให้ปุ๊บบอกว่า

เนี่ยเจ้าของที่มันมาแล้ว แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้

จะพาไปลองลิ้มรสชาติข้าวหมูแดงหมูกรอบ

แต่เห็นขายดีขนาดนี้นะครับ

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

แต่เรายังไม่ทักทายคุณผู้ชมเลย

ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
และวันนี้ครับตามคำแนะนำของสองรุ่นใหญ่
ร้านนี้ชื่อดังโด่งดังมากมากถูกต้องนะฮะ
ลองมาดูนะครับว่าเขาจะอร่อยสมชื่อไหม
โด่งดังอย่างไรตามมาเลยครับ ไปค่ะ
วิลลี่แหนมเนืองต้นตำรับร้านอาหารเวียดนามหนึ่ง
ผู้กำเนิดความอร่อยร้านนี้นะครับไม่ใช่พี่วิลลี่แมคอินทอชแต่อย่างใด
แต่เป็นคุณวิลลี่หรือวิงหอกวัง
ซึ่งมีบรรพบุรุษเป็นคนเชื้อสายเวียดนามแท้ที่ได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทย
เปิดมาได้สี่สิบกว่าปีแล้วล่ะครับเรียกว่าเป็นร้านที่โด่งดังสุดสุดในจังหวัดสกลนคร
ที่ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเขาได้ยกร้านมาให้คนกรุงเทพได้ลิ้มลองกันเป็นที่เรียบร้อย
โดยสาขาที่กรุงเทพนี้ดูแลโดยทายาทรุ่นที่สองหนุ่มหล่อหน้าตาดีคนนี้นี่แหละครับ
นี่ถ้าไม่บอกก่อนหลายคนคงจะคิดว่าเขาเป็นนายแบบแน่นอนแม่แต่ถึงแม้ร้านนี้จะเปิดมาอย่างยาวนาน
และเดินทางมาไกลจากอีสานแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนั่นก็คือรสชาติความอร่อยแบบต้นตำรับเวียดนามแท้ๆนี่เองล่ะครับ
แล้วมาถึงตรงนี้ทาวินทาวน์โหสาขาที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้เป็นสาขาที่สองครับ สาขาแรกอยู่ที่อยู่ตรงประชาสงเคราะห์ยี่สิบหกครับผม สอง
ตั้งแต่เปิดที่กรุงเทพนี้สองสาขาเนอะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะใช่ครับ
สูงสุดเลยนะครับประมาณวันละสี่ห้าหมื่นได้ครับ

กินที่สกลนครหรือกินที่กรุงเทพเนี่ยรสชาติเรียกว่าเป๊ะ

เพราะว่าผมเนี่ยยกวัตถุดิบเนี่ยแทบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาอยู่ที่นี่หมดเลย

ผักของที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นยังไงคะ?
คือผักของที่สกลนครเนี่ยเราจะใช้เป็นผักกาดธรรมดา
ผักที่ปลูกจากอยู่บนภูเขาอยู่บนภูพาน
แต่ว่าผักที่นี่เนี่ยผมใช้เป็นผักออร์แกนิคของวินฟาร์มครับ
วินฟาร์มก็คือฟาร์มของพี่เสนาหอยกับพี่วิลลี่

วินฟาร์มมาส่งผักแล้วครับ
กระป๋องมาส่งแล้วครับมาแล้วฮะ

ครับมาแล้วครับมา
เอาหอยกระป๋องมาใส่ใส่ นี่ไงโอ้โห

ขายตกแล้วเนี่ย
อดขายพุ่งแต่กระป๋องตกแค่นั้นเอง
สวัสดีก่อน สวัสดีพี่อ๋อสวัสดีพี่อ๋อครับอะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะเอ่อร้านเนี้ยวินวิลลี่แหนมเนืองเนี่ย
สั่งผักจากวินฟาร์มมาจริงไอ้หอยกระป๋องนี่เขาไม่ได้สั่ง

ไม่พี่โอเคทำแหนมเนืองใช้ผัก
ระหว่างกินแหนมเนืองกินผักก็หยอดหอยกระป๋องลงไปนิดนึง

โอ้ยดังเปี๊ยะ

คุณท็อปสั่งจากไร่ของพี่พี่หอย
มาเจอพี่หอยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบว่า

วันนั้นเนี่ยผมเนี่ยตั้งใจมาดู location ตรงนี้

ถ้าเกิดเราจะขยายสาขาอะไรพวกนี้

ผัก ผักอะเกี่ยวแต่อันเนี้ย

พอมาถึงปุ๊บคุยกับคุณแม่ก็เลยมาดูร้านกาแฟฝั่งตรงข้าม

เสร็จแล้วคราวนี้สักพักหนึ่งพี่หอยเดินเข้ามา
กิจบอกแม่แม่พี่หอยเขาเคยไปออกรายการพี่

โทษนะ เมื่อกี้มีคำว่าหอยแล้วผมเข้าได้เลยใช่ไหมฮะ โอเคไหม ไม่ได้ยังยัง

พอพี่หอยเดินมาก็บอกว่าอ๋อมาทำอะไรครับ

เพราะว่าตอนที่เขานั่งรถมากับผู้หญิงของเขาเนี่ย
คุณดีมาก

เขาเนี่ยอยากจะส่งผักให้ร้านแหนมเนืองสักร้านหนึ่งเหมือนกัน
เขาเลยบอกให้ผมเนี่ยไปลิสต์มาเลยว่ามีผักอะไรบ้างที่ผมใช้

จริงเราปลูกอะเขาจะใช้ผักไทยผักนู่นผักนี่ผัก
ทางครอบครัวชิมปุ๊บส่งกลับมาปั๊บ ดี ดีมาก ดี ดีจริง
คือผมชอบอยู่อย่างหนึ่งเลยว่าทำไมผมถึงเลือกผักของพี่หอย
มาถึงปุ๊บเนี่ยมันมีทั้งความกรอบความหวาน
พอกินกับแหนมเนืองปุ๊บเนี่ยรสชาติของแหนมเนือง

แต่ถ้ามันใส่หอยกระป๋องเข้าไปนิดนึงมันจะกรอบกรอบจน
ฟันแตกเดี๋ยวได้ไหม
ไม่มีโอกาสได้สอดแทรกหอยกระป๋อง
มาถึงก็สร้างเสียงหัวเราะแบบไม่รีรอกันเลยนะครับ
พี่หอยพี่ป๋องแต่เดี๋ยวเราให้ขายหอยกระป๋องกันแบบเต็มเต็มอย่างแน่นอน
สัญญาเลยล่ะครับแต่ตอนนี้ต้องให้ซินร้านวิลลี่แหนมเนืองกับผักในร้านเขาก่อนนะครับ
ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยครับเขารับผักสดมาจากวินฟาร์ม
เป็นสวนเกษตรบนเนื้อที่กว้างขวางกว่าสิบไร่ที่มาพร้อมกับความร่มรื่นเขียวชะอุ่ม
ของสองคู่ซีคนดังเสนาหอยและวิลลี่แมคอินทอช
ซึ่งชื่อของฟาร์มเนี่ยครับก็มาจากชื่อลูกชายของพี่วิลลี่นี่แหละ
พี่หอยทำฟาร์มแบบนี้จริงจังมานานแค่ไหนล่ะคะ
คือจริงแล้วต้องบอกว่าทำสามปีแล้วนะวิลลี่กับผมเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นเจ้าของรายการอะไรเบื่อแล้ว
อยากจะทำอะไรที่แบบว่าเออทำแล้วก็อยู่ไปจนตลอดชีวิตก็เลยคิดว่าปลูกผักดีกว่า
เดี๋ยวพี่หอยทำอะไรบ้างจัดสรรปันส่วนยังไงบ้างในที่
คือในที่นั้นเราก็มีปลูกผักไทยแล้วก็ผักสลัดอะไรอย่างเงี้ยมีมะเขือเทศมีนู่นมีนั่นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเริ่มมาเอ่อมีร้านประจำนะฮะ แล้วก็มีจะเข้า modern trade มันจะมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ จากหัวใจเกษตรเล็กๆ
ตอนนี้ผมอยากจะให้คนได้รับประทานผักดีผักสะอาดอร่อยกรอบแบบนี้ทั่วประเทศ
โอ้ย อะไรโอ้ยเราอะโอ้ยพูดยังไม่ได้พูด หล่นหมดแล้วอะทั่ว โลกเลยอย่าให้คนกินผักบินฟาร์มทั่วโลกเลย อะ
จริงเราใส่พวกบอลแหละ
เอาดีๆสิครับ
อย่างแรกคือดินที่เราทำเนี่ยเราปรุงดินขึ้นมาเอง
แล้วทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเป็นอินซีวัตถุเราใช้จากสิ่งที่เป็นธรรมชาติ
เป็นผักเป็นม้าหมักเนี่ยเป็นปุ๋ยเนี่ย
แล้วก็หมักจากน้ำผลไม้ค่ะเป็นผลไม้มะละกออะไรที่มีอยู่แถวแถวนั้น
อืมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องตัดผักเช้า อืมเช้าต้องตัดตอนเช้าเหรอคะ
ตอนแรกเนี่ยเราก็เรียนรู้ว่าเขาก็ส่งมาให้ต้องอย่าให้โดนแสงนะ
ตักเสร็จแล้วอย่าให้โดนแสงผมตักตีสี่
เสร็จน่าจะสักหกโมงครึ่งผักมันจะไม่โดนแดด
มันจะทำให้ กรอบอ่า มันยังไม่เหี่ยว ส่วนผมจับหอยตอนเจ็ด
อย่าเพิ่งหอยสิ จะขายหอยอย่างเดียวเลย
มาส่งผักให้เรียบร้อยแล้ว ผมอยากจะให้คุณลองชิม ครับผม
จะโม้สักขนาดนี้ต้องขอสัมผัส วิลลี่แหนมเนืองเฮ้ย
ผมแนะนำเมนูหนึ่งได้ไหม จ่ายยอ
มันเป็นแหนมเนืองโบราณที่มันยังไม่ได้ขึ้นรูปเป็นกลม
มันจะแบน เอาว่าพวกคุณทานกันไป
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหอยกระป๋องไปส่งที่อื่นก่อน
เมกาเมกาเขาสั่งสั่งร้อยกระป๋องเมกาบางนา

เดี๋ยวส่วนพวกเราครับไปชิมรสชาติของวิลลี่แหนมเนือง

รีบไปรีบมากันจริงเลยนะครับ
เขากลับมาอย่างแน่นอนคุณผู้ชม
ตอนนี้ขอไปส่งความอร่อยให้กับลูกค้าของเขากันก่อน
จากสกลนครแท้ๆพร้อมกับผักสดๆจากวินฟาร์มทั้งหมดนี้กันก่อนครับว่าแต่มีเมนูอะไรแนะนำบ้างล่ะครับ
คุณท็อป อ่าเมนูที่ผมอยากแนะนำวันนี้เลยก็คือเป็นเมนูที่ต้นตำรับก็คือเป็นแหนมเนือง
นะครับ ต้องบอกว่าใครมาร้านนี้เนี่ยบังคับเลยว่าต้องสั่งแหนมเนือง
เพราะนอกจากจะเป็นเมนูจุดเริ่มต้นของทางร้านแล้วยังเป็นเมนูที่ขายดีที่เป็นเนื้อหมูล้วน
ไม่มีแป้งผสมแต่อย่างใดหอมกลิ่นเครื่องเทศและเต้าถ่านกินกับผักสดสดพร้อมด้วยน้ำจิ้ม
โอ้โหมันช่างฟินมากเลยใช่ไหมล่ะครับเฮียป้องน้องใบตอง
ผักสดแน่นอนนะครับแล้วก็น้ำจิ้มนี่เด็ดมากตัดกับพวกเครื่องเคียงได้สวยงามครับ
ต้องมาลองครับผม เมนูต่อไปก็คืออันนี้ เมนูเมี่ยงทอดเป็นเมนูที่สร้างชื่อเสียงให้ร้านวิลลี่แหนมเนืองครับ
อีกหนึ่งเมนูที่เป็นจุดกำเนิดของร้านต้องนี่เลยครับเมี่ยงทอดเมนูทอดยอดนิยมของชาวเวียดนาม
คล้ายกับป่อเปี๊ยะแต่วัตถุดิบจะแตกต่างกันเพราะจะใช้ข้าวตากแห้งมาทำ
รสชาติเป็นยังไงบ้างล่ะครับเฮียป้องน้องใบตอง มันจะมีความ กรอบข้างนอก
แล้วนุ่มข้างใน ข้างนอกเสียงกัดเนี้ย ใช่ครับ กรอบแน่นเลย
เข้าไปจะได้กลิ่นพริกไทยความหอมแบบเครื่องหมักของเขาอะ
เอาจริงจริงนะที่นี่เขาทำหมูดีพี่ป้องครับเครื่องเทศเขาถึงแล้วใส่แน่น
ใส่ไส้นี่คือเต็มแน่นเมนูต่อไปก็คืออันนี้ พี่หอยเขาแนะนำไว้
ตัวนี้เรียกว่าเมนูจ่ายหยอเป็นเมนูที่เนี่ยต้องสั่งเพราะว่าอันนี้พี่หอยมา
พี่หอยจะสั่งชื่อฟังดูแปลกแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยคือเป็นแหนมเนืองโบราณ
เป็นแหนมเนืองเหมือนกันแต่โบราณใช่ครับเมนูนี้หาทานได้ที่ร้านผม
ร้านเดียวในประเทศไทยด้วยครับ และนี่ก็คือเมนูที่พี่หอยเขาสั่งเสีย
เฮ้ยสั่งไว้ว่าต้องมาชิมให้ได้กับจ๋าย่อหรือแหนมเนืองโบราณ
สูตรต้นตำรับจากเวียดนามขนาดแท้คล้ายกับแหนมเนืองแต่ปั้นด้วยมือ
และหากินได้ที่ร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นล่ะครับอร่อยไหมล่ะครับ
จะบอกว่าเวลาเคี้ยวเข้าไปเราจะได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศ
หมักลงไปในหมูของเมนูเนี้ยอร่อยมากเลยอะ
คือหมูมันจะมีความหอมเครื่องเทศแล้วก็นุ่ม ใช่ครับ
แล้วความอร่อยของร้านนี้คือแป้งจริงคุณผู้ชมแป้งร้านเขาอะมันบางแต่เหนียวนุ่ม
จากสามเมนูเมื่อกี้นี้แล้วยังมีเมนูแนะนำอย่างปากหม้อยวนรวมถึงยำสลัดเวียดนาม
และอีกหนึ่งเมนูกับนมหมูเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้
คือเขาใช้วัตถุดิบชั้นเลิศมาปรุงทุกเมนูเสิร์ฟให้กับลูกค้า
ผักทุกชนิดเนี่ยครับก็ถูกล้างอย่างสะอาดเอี่ยมอ่องที่สุด
แพ็คใส่ถุงซิปล็อกอย่างดีเพื่อรักษาความสด
การันตีเลยว่าผักจากวินฟาร์มของพี่หอยกรอบอร่อยและไม่ขม
ยืนยันนอนยันกระโดดยันโดยเฮียป้องและน้องใบตองเลยล่ะครับ
ยิ่งกินคู่กับเมนูของที่ร้านแล้วมันยิ่งชูรสชาติ
ให้กับอาหารเป็นอย่างดีว่าแต่มาถึงร้านต้นตำรับอาหารเวียดนามแท้แบบนี้
น้องใบตองจ๋าขอสูตรเด็ดจากทางร้านมาฝากคุณผู้ชมหน่อยสิจ๊ะ
งั้นไม่ต้องขออนุญาตคุณท็อปวันนี้ขอล้วงเคล็ดลับความอร่อยของเมนูเมี่ยงทอดไปฝากคุณผู้ชม
เพื่อจะเอาไปทำทานหรือเอาไปทำขายสร้างรายได้ก็ได้ขออนุญาตบุกครัวได้ไหมคะ
ได้เลยครับแต่ว่าครัวมันค่อนข้างเล็กนะครับผม
งั้นพี่ป้องรอตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวมานะคะไปค่ะคุณผู้ชม
สูตรแบบไม่มีกั๊กสำหรับเมนูเมี่ยงทอดโดยคุณท็อปทายาทรุ่นที่สอง
ความอร่อยของเมนูนี้เนี่ยครับ
คุณท็อปบอกว่าอยู่ที่แป้งที่ทำมาจากข้าวตากแห้ง

บวกกับไส้ที่ใช้เนื้อหมูสันคอ
ปรุงรสด้วยพริกไทยน้ำตาลน้ำปลาไข่
หอมแดงบดเห็ดหูหนูบดนั่นเองล่ะครับ
ทำไมทำไวและสวยขนาดนี้คะเนี่ย
อยากลองทำดูไหมครับได้เลยครับลูบให้ทั่วเลยครับแผ่นแป้งของเรา อยากลองค่ะอยากลอง
มันจะได้ยิ่งตรงขอบขอบอะครับยิ่งต้องโดนน้ำเยอะนิดนึงใช่
ประมาณนี้นะ อย่างนี้เหรอคะ นี่ ได้ครับ ใช่ครับ อันนี้ไส้แน่นแบบจุกๆเลยนะครับในพี่ตอง

ม้วนเลยครับพี่ใบตอง ใช่ครับเราดึงเข้ามาครับ ปึ๊บแล้วก็ม้วน อันนี้นะคะ ปึ๊บ
แล้วก็ม้วนอีกค่ะม้วนไปเลยครับม้วนไปม้วนไปครับพ่อครับ
ตอนนี้เราปิดหัวปิดท้ายครับโหพี่ใบตองทำเก่งนะครับนี่ครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
ครั้งแรกค่ะไม่อยากจะคุยเลย เสร็จแล้ว
พอเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลานำไปทอดแล้วล่ะครับซึ่งร้านวิลลี่แหนมเนืองเขาจะใช้น้ำมันหมูเท่านั้น
เพราะจะทำให้มีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นใช้ไฟปานกลางเพื่อให้ข้างในสุกอย่างทั่วถึง
โดยที่ข้างนอกยังเหลืองกรอบนั่นเองล่ะครับ

ใช่ครับพอใกล้สุกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราถึงจะเร่งไฟขึ้น
เพื่อที่จะให้แป้งข้างนอกเนี่ยมีความกรอบครับผม
แล้วทราบมาว่าเมนูนี้เมี่ยงทอดเป็นจุดเริ่มต้นของทางร้านด้วย

คือสมัยก่อนเนี่ยครับพ่อแม่ผมเนี่ยเขาแต่งงานกัน

ลืมไปว่าที่บ้านเราเนี่ยมีอาหารเวียดนามอยู่
ซึ่งเป็นอาหารที่เราเนี่ยกินกันเองอยู่แล้วในบ้าน
ทำไมเราไม่ทำอาหารพวกนี้ออกมาขาย
เสร็จแล้วคราวนี้คุณพ่อคุณแม่ผมเขาก็เลยเริ่มด้วยการที่ทำแหนมเนือง
แล้วก็เมี่ยงทอดเนี่ยไปหาบเล่ขายครับ

แต่อย่างที่คุณท็อปเล่าให้ฟังแหละครับว่า

ความยากลำบากมามากมาย
ที่สำคัญยังมีเรื่องเหลือเชื่อ
ที่ไม่เคยเล่าให้ที่ไหนฟังมาก่อนด้วยล่ะครับ
ล้วงสูตรมาได้ครบถ้วนไหม?

จริงแล้วเนี่ยเปลี่ยนจากการหาบเล่เนี่ย

เนี่ยทำไมเราไม่หาร้านใหญ่เปิดให้เป็นแบบที่ไว้รองรับแขกบ้านแขกเมือง
วันนั้นก็เลยมีโอกาสคุณแม่สองคนกับคุณพ่อนะครับขับรถรอบเมืองเลย
คุณแม่ก็เล็งบ้านนี้ไว้ว่าฉันอะชอบบ้านหลังนี้มากเลยแต่ดูแล้วเนี่ยสี่ห้องเนี่ย
ค่าเช่าค่าเซ้งเนี่ยมันน่าจะแพงมาก
เสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาดูว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ของใคร ก็เลยมารู้อีกทีนึงว่าเป็นอาคารของวัด
ก็เลยขับเข้าไปในวัดไปหาขอพบท่านเจ้าอาวาส เสร็จแล้วคราวนี้พอแม่กับป๊าผมเข้าไปยังไม่ทันพูดอะไรเลย ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสเห็นหน้าปุ๊บโยนกุญแจให้ปุ๊บบอกว่าเนี่ยเจ้าของที่มันมาแล้ว เฮ้ย ขนลุกเฮ้ยขนลุก

เสร็จแล้วคราวนี้คือก็เลยคุยกับท่านเจ้าอาวาสว่าท่านจะให้แบบมาฟรีๆเลยเหรออย่างเงี้ยตอนนี้หนูว่าไม่มีตังค์นะ
จนก็ได้เป็นวิลลี่แหนมเนืองสาขาปัจจุบันที่เป็นสาขาใหญ่ของร้านวิลลี่แหนมเนืองจนถึงทุกวันนี้ครับยังอยู่

นี่แหละครับเส้นทางของวิลลี่แหนมเนือง
ด้วยความอร่อยที่ถูกบอกต่อ

และด้วยความที่คุณท็อปทายาทรุ่นที่สองอยากจะสารต่อกิจการ
วางแผนไว้ตั้งแต่เรียนมหาลัยว่า
จบมาอยากจะต่อยอดด้วยการยกความอร่อย
เสิร์ฟให้กับคนเมืองกรุงได้ลิ้มรสชาติและได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะครับ

วันนั้นมีโอกาสได้ไปออกกำลังกายที่ฟิสเน็ต

เออไม่ไม่รู้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวกูพาไปดู
มันจะมีห้องห้องนึงอะครับมีกระดาษติดไว้อยู่หน้าบ้านเลยว่าให้เช่า
ผมก็เลยโทรไปหาเขาฮัลโหลสวัสดีครับสนใจมาเช่าบ้านครับ
อยากจะขอดูพื้นที่หน่อยเขาถามคำแรกเลยทำอะไรอะ
บอกทำร้านอาหารครับเขาบอกโอ้ไม่เอาหรอกค่ะ
เพราะว่าทำร้านอาหารเนี่ยเดี๋ยวบ้านเขาจะเปิดมันจะเลอะมันจะเปื้อนมันจะเหม็นอะไรพวกเนี้ย
ผมดื้อผมดื้อขอดูก่อนได้ไหมครับเขาบอกอ๋อตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ
เพราะว่าตอนนี้ปฏิบัติธรรมอยู่ปฏิบัติอยู่ที่ไหนครับอยู่จังหวัดสกลนค
อ้าว อ่าตอนนี้ปฏิบัติเสร็จหรือยังครับอ่าเสร็จแล้วกำลังจะไปหาโรงแรมอยู่เนี่ย
โรงแรมเต็มไม่มีที่อยู่เลยผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรื่องโรงแรมเนี่ย
เพื่อนแม่ผมเนี่ยเขามีโรงแรมอยู่เดี๋ยวผมจัดการให้ทานข้าวกันหรือยังครับ
เขาบอกว่ายังไม่ยังไม่ได้ทานเลยไม่รู้จะไปทานอะไรเพราะว่าตอนเนี้ย เชิญเลย
ร้านปิดหมดแล้วผมบอกว่าเชิญไปที่ร้านเลย ให้เขาได้รู้เลยว่าอะร้านนี้แหละที่อยากจะมาเปิด
ช่ครับเสร็จแล้วคราวนี้ผมเลยวางสายผมโทรบอกแม่เลยว่าแม่แม่ดูแลเขาหน่อย เสร็จปุ๊บ
เขาก็โทรกลับมาฮัลโหลน้องเมื่อกี้ที่น้องโทรมาจะเช่าบ้านใช่ไหมพรุ่งนี้พี่นั่งเครื่องกลับมาเจอพี่นี่บ่ายสอง
พอพี่มาเห็นร้านน้องแล้วเนี่ยพี่เห็นครัวน้องพี่เห็นร้านน้องแล้วเนี่ยมันสะอา
เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยแม่ผมก็นั่งเครื่องมาพร้อมเขาตอนที่เขาเอากุญแจให้ผมเนี่ยต้องไขกุญแจเหล็กอะเปิดขึ้น
เปิดมาร้านช่วงแรกผมทำโปรแบบกระหน่ำเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
คุณสั่งชุดเล็กแถมชุดเล็กสั่งชุดใหญ่แถมชุดใหญ่
รายได้ต่อวันวันละประมาณเกือบสี่ห้าหมื่นได้ครับ
ต่อวันนะคุณยังไม่ถูกเลยนะครับ
เสร็จแล้วคราวนี้เปิดช่วงเดือนมกรากุมภานะครับ

ก็เลยปรึกษากันกับแม่ว่าแม่หรือว่าที่ตรงนี้มันไม่ใช่

เขาบอกว่าตอนนี้อาหารนะได้แล้ว แต่ location ไม่ได้นะ ค่ะ
เพราะว่ามันมีของเรื่องแบบทิศ ความสูงต่ำอะไรพวกนี้ให้แก้
แต่เขาบอกว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งมันจะเป็นเรื่องยากมากเลยนะ
ถ้าเกิดทำได้จะพลิกจากดำเป็นขาว
เขาก็เลยบอกว่าท็อปต้องเปลี่ยนประตูจากทางซ้ายไปทางขวา

ผมขายของ ผม ผม ผมขายผมขายของไม่ได้แล้วทำไมแบบให้ผมมาเปลี่ยนประตูเงินก็ แค่ค่าเช่าก็ยังจะไม่มี
คือประตูเนี่ยเราต้องทุบเพราะมันเป็นปูน

คือเราต้องทุบออกหมดแล้วก็เปลี่ยนประตูใหม่
โชคดีที่ผมเคยแบบไปทำงานใหม่แล้วพอจะมีตังค์เก็บอยู่บ้าง
เปิดร้านมาขาย ลูกค้าเดินเข้ามาหน้าร้านถามมาเอ้า

เหมือนแบบเขาบอกเหมือนอะไรบางตาอย่างเงี้ยเนาะ ใช่
เสร็จแล้วคราวนี้คือด้วยความที่แบบว่าตอนที่ลูกค้าไม่มี
ผมจะเป็นคนทำตลาดออนไลน์ ค่ะ
แป๊บหนึ่งมีพี่โปรดิวเซอร์รายการรายการหนึ่งโทรมา
บอกว่าน้องสนใจเอาอาหารมาออกรายการพี่ไหม อืม

เสร็จแล้วคราวนี้รายการที่ผมไปเนี่ยมันเป็นรายการสด

บ่ายสองถึงห้าทุ่มโทรศัพท์ร้านนะผมไม่หยุดดังเลย
และนอกจากเรื่องของสิ่งที่เหนือจิตใจนะน้องตองเนอะ

ความมุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจของคุณท็อปเอง
การที่เราขยันอดทนและไม่ยอมแพ้เนี่ย
จะสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมุ่งมั่นและตั้งใจ
เพื่อที่เราจะชนะสู่เป้าหมายของเราให้ได้ครับ
ก่อนจากกันไปนะคะไหนมาเยือนรายการเศรษฐีป้ายแดงทั้งที

สำหรับรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ

เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สอง ห้า นะครับ

บอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเมนูตลอดเดือนพฤศจิกายนครับ

เป็นไปได้ยังไงล่ะ เราเตรียมอุปกรณ์มาขายมาถ่ายอะไรคุณคุณจะเจ็บจบแบบนี้ไม่ได้นะ คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณรุ่นใหญ่วงการ
คุณเดินตัดเข้ากล้องมาอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ย ทำอะไรก็ทำเนี่ยเหรอครับได้เหรอ ถือขากล้องมาเองด้วย

ออกมาจากบริษัทมันเป็นค่าการตลาด
มันดูมีค่ามันลำบากเอา

นึกว่าจะไม่กลับมาซะแล้วนะพี่หอยพี่ป๋อง

เดี๋ยวเราให้ขายหอยกระป๋องกันแบบไม่ให้ใครมาขั้นจังหวะความฮาของพี่เต็มเลยดีกว่า
ส่วนตอนนี้น้องใบตองขอชวนคุณผู้ชมและพี่อาร์มไปชิมข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านดังในตำนานที่
ชีวิตนี้ที่ร้านนี้กันเลยครับ เชื่อว่าเมนูจากเศรษฐีที่จะนำเสนอให้คุณอามวันนี้

เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านข้าวหมูกรอบ

จะต้องมาทานสักครั้งก่อนตาย

คุณจะไปที่ชอบที่ชอบแล้วคุณจะสบาย

พาผมวนรอบเมนสามรอบแล้วก็เอาไปเผาได้เลย
จะบ้าเหรอยังไม่ตาย
แต่เขาว่ากันว่าต้องมากิน
ใช่เพราะร้านเขาเนี่ยเป็นตำนานมาเกือบห้าสิบปีแล้วนะ
ใครที่เป็นแฟนคลับหมูกรอบรับรองว่าคุณต้องรู้จัก
โดยเฉพาะรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรารู้จักแน่
นอนเพราะว่าหมูกรอบของเขาเนี่ยกรอบลั่นไปถึงหูชั้นในเลย
น้องใบตองเสียงอะไรมันดังโก้งเก้งโก้งเก้งโก้งเก้ง

นี่ไงเสียงสับหมูกรอบ
เสียงดังลั่นขนาดนี้เข้าไปดูใกล้ดีกว่า

ดับตำนานที่ต้องกินให้ได้ในชาตินี้จะลืมร้านนี้ไปไม่ได้เลยล่ะครับ
นั่นก็คือหมูกรอบร้านธานีเพราะร้านนี้นะครับ
เขาเป็นตำนานร้านดังย่านสะพานควายที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่จะต้องรู้จัก
ปัจจุบันเนี่ยครับดูแลโดยคุณป๊อปที่มารับช่วงดูแลกิจการสารต่อความอร่อย
เคล็ดลับและวิธีคิดดั้งเดิมจากคุณพ่อจึงทำให้ร้านธานีข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ยังคงยืนหนึ่งในด้านความกรอบเสิร์ฟความอร่อย
ให้แก่ลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมตลอดมานั่นเองล่ะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
นี่คือคุณป๊อปนะคะเป็นทายาทรุ่นรุ่นที่เท่าไหร่นะคะคุณป๊อป

ใหญ่ใช่ไหมครับหมูดิบนะเสร็จ
เราก็มาทำความสะอาดแล้วก็ใช้มิดโกนเนี่ยกรีดกรีด
กรีดเนี่ยแล้วหนังมันก็จะสวยอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นเรียวขายง่ายด้วย
แล้วเราคนขายก็ขายง่าย อ่า ก็ขายเป็นเส้น ใช่ เป็นเส้นเป็นเส้น
แล้วแล้วหลังจากที่กรีดเสร็จแล้วทำอะไรต่อ เอาไปอบประมาณหกเจ็ดชั่วโมง
จนมันแห้งน้ำมันมันออกไปจนเกือบหมดแล้วแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วมาทอด
เตาอบของเรามันที่ไหนก็ได้หรือว่ายังไงฮะ ไม่ครับไม่ไม่อันนี้
คิดเองนิสัยส่วนตัวเมื่อก่อนคิดเป็นคนขี้เกียจนิดๆ ครับ
เวลาเตาถ่านเนี่ยมันต้องมานั่งเฝ้าทีเรากลับมาดึกๆเนี่ยแบบมึนๆมาเลย
เลยอะ ตื่นมาตอนเช้าอ้าวหมูยังหมูไม่สุก
จนได้เตาอบแบบของธานีขึ้นมา
ฟังมาก็เยอะเห็นความกรอบเมื่อกี้อยากจะชิมแล้วแหละ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่ป๊อปจัดเลยว่ามีเมนูเด็ดอะไรบ้าง

เป็นไงคะหมูกรอบกัดไปแต่มันกรอบแน่นอน

มันเข้ากันดีกับตัวน้ำราด
น้ำราดของพี่มันหอมมากเลยอะ
เวลาเราทำเราก็ใส่ไปเอาน้ำหมักหมูแดงครับ

แล้วก็เพิ่มพวกซีอิ๊วน้ำปลา ความหอมความหอมมา จากอะไร อะงาคั่ว ใช่ ใช่ใช่ใช่นั่นไงมันหอมมัน มันจะ มีความหอมอ่าในในเนี้ยเราจะเห็นว่ามีงา คั่ว ก็มีงาคั่ว แล้วก็มีถั่วป่นคั่ว มันจะหอมมัน ใช่
หวานไม่มาก กำลังดี ใช่ ค่ะ อะมาถึงเมนูหมูแดงบ้าง
เมื่อกี้พระเอกคือหมูกรอบนางเอกของร้านก็คือหมูแดงค่ะ
หมูแดงเนี่ยเมื่อกี้ที่ชิมไปคือหมูเนื้อเขาจะมีความนุ่ม อืม
ไม่เหนียวและไม่แข็งคือมันจะมีความแบบบางส่วนจะมีมันแทรกนิดนึง
และอย่างที่บอกว่ามันมันมีความหอมหอมค่ะ
เพราะว่ามันเป็นส่วนสันคอด้วยฮะแล้วก็
เราก็จะมีน้ำหมักที่เป็นเครื่องเทศ
มันก็จะทำให้เกิดความนุ่มมากขึ้น
แต่ความกรอบของหมูกรอบร้านนี้
เขามีจุดเริ่มต้นไม่ธรรมดานะ
เพราะกว่าจะมาเป็นหมูกรอบธานีจนถึงทุกวันนี้
เริ่มต้นจากรถเข็นเล็กข้างทางนี่แหละครับ
ว่าแต่เขาทำได้อย่างไร
ถึงทำให้คนติดใจจนเป็นที่รู้จัก
และมีร้านใหญ่โตจนถึงทุกวันนี้
มาถึงตรงนี้แล้วอยากจะรู้ถึงที่มาที่ไป
ร้านของเราเนี่ยเปิดขายมากี่ปีแล้วครับเอาจริง
เปิดครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ
ก็เกือบเกือบห้าสิบปีได้แล้วนะ ถูกต้องตอนนั้นขายอยู่ตรงหน้าตรงข้ามกับธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ครับ
แล้วก็ขายไปสักพักนึงก็ค่อยสะสมเงิน
พอได้ก้อนหนึ่งก็ไปเซ้งตึก
เล่าให้ฟังหน่อยตอนไปนั่งนั่งเฝ้าคุณพ่อดูคุณพ่อขายอะเป็นไงบ้าง ส่วนมากจะช่วยเสิร์ฟ
เสิร์ฟแล้ว อ่าป๊ากับแม่ก็จะให้ห้าบาท เด็กวิ่งเสิร์ฟ
ก็คิดไว้แล้วสิว่าอนาคตเราต้องมารับช่วงต่อขายหมูทอดหมูกรอบแน่

ตอนไหนที่เรามาคิดได้ว่าเฮ้ยฉันจะกลับมาสารต่อธุรกิจของที่บ้านแล้ว
อันนี้ไม่เคยไม่เคยเล่ารายการไหนนะตอนนั้นน่ะกลับมาจากเมืองนอก
ก็ไปสมัครทำออฟฟิศแล้วพักเที่ยงเนี่ยลงมากินข้าว ดันไปเจอเพื่อนที่โรงเรียน ค่ะ
ก็คุยไปคุยมาถามเฮ้ยมึงได้เงินเดือนเท่าไหร่วะ
เขาก็บอกว่าเขาได้หกหมื่น แต่เราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเราได้สองหมื่นห้า ครับ

รู้สึกว่ามันต้องแบบเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแล้วไม่ได้แล้ว
ก็เลยมาปรึกษาคุณอาบอกว่าผมอยากทำอะไรอย่างนี้
แต่พวกเขาก็แบบไม่ค่อยเชื่อใจเพราะว่าเราแบบไม่เคยมาทำนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ย
เราก็เลยแบบนั่งเรียนฝึกวิธีการย่างหมูทำนู่นทำ

เริ่มใหม่นับหนึ่งเลยจนเราสำเร็จวิชาหมูกรอบหมูแดง
กรอบเลยนะ สำเร็จเคล็ดลับวิชามาแล้วนะ

และจากวันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าคุณป๊อปเนี่ย
เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เพราะว่าเขาต่อยอดธุรกิจร้านหมูกรอบธานีต่อไปอีกด้วย

หมูกรอบแพ็คศูนยากาศนะครับ

คือทำให้มันลูกค้าง่ายขึ้น

ไม่ไปเปิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ไปปรึกษาอาจารย์ที่คณะฟู้ดไซน์ที่เกษตร
ปรึกษาแก ใช่ให้ให้ shelf life มันนานขึ้น ก็ปรึกษาแก เรื่องของการแพ็กเกจ ค่ะ
จนมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
หมูกรอบศูนยากาศของฝากแสนเลิศ

จะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรก็สะดวกสะดวก

แต่ความกรอบนอกนุ่มในยังคงมีเหมือนเดิมครับ
นี่แหละครับที่ทำให้ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านนี้

เพิ่มมูลค่าหมูกรอบในร้าน
ให้กลายเป็นหมูกรอบเงินล้านได้
แต่นอกจากการต่อยอดสินค้า
ที่ทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
คุณป๊อปเขายังมีความเชื่อส่วนบุคคล
ด้วยการบูชาสมเด็จพระเจ้าตาก

จะช่วยให้การทำมาค้าขายดีอีกด้วยล่ะครับ
วันหนึ่งเราแบบรู้สึกว่าแบบเราอยากหาที่พึ่งแบบ

ผมก็เลยแบบอยากมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย

วัดอินทาราม ถนนเทิดไทย
ที่นั่นจะมีสถูปเก็บอัฐิท่านด้วย

แล้ววันหนึ่งก็แบบขอท่านแบบ

เออขอแบบมีโชคมีลาบบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย

ผมได้องค์ท่านมาเนี่ยก่อนช่วงโควิด
แล้วพอมีโควิดก็แบบยกมือไหว้สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย

โดนห้ามนั่งแบบลูกค้าน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนคนอยู่บ้านหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ครับ
ยอดเท่ากับตอนเปิดร้านปกติเลยไหม

เอาล่ะสุดท้ายเลยนะคะขอ
โปรโมชั่นให้กับแฟนๆรายการเศรษฐีป้ายแดงหน่อยค่ะคุณ ป๊อป สักนิดหนึ่ง ฮะ

หนึ่ง แค่นี้ ห้าห่อห้าห่อห้าห่อ

ซื้อห้าปุ๊บแถมไปเลยอีก

พบกันใหม่สัปดาห์หน้าห้าโมงเย็น

สวัสดีครับ
ดาห์หน้าเตรียมขากันไกลไว้ให้ดี
กับเรื่องของหอยกระป๋องจากพี่หอยและพี่ป๋อง
ที่ใครดูเป็นต้องฮากระจาย
ทำไมมันชิ่งทำไมมันชิ่งอะรสชาติเป็นยังไงบ้าง รถวิ่งนะ

กินมาแล้วจะวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ใช่